ช่วงนี้หลายคนอาจจะกังวลในเรื่องของปัจจัยราคาน้ำมันนะคะว่าจะมีผลกระทบอะไรยังไงหรือเปล่า เพราะฉะนั้นต้องมาตรวจสอบกันในเรื่องของสภาพเศรษฐกิจ สภาวะตลาดทุนในช่วงของครอบครัวบัวหลวงค่ะ วันนี้พูดคุยกันกับคุณธนรัตน์อิสระกุล ผู้จัดการสายงานวิจัย และคุณสินธนันท์บุญยอด ผู้อำนวยการอาวุ
โสสาขาบัวหลวง Investment Station จากหลักทรัพย์บัวหลวง สวัสดีค่ะ สวัสดีครับคุณมิ้น สวัสดีครับพี่เอก สวัสดีครับ
ก็มาดูว่าตลาดโดยรวมเนี่ยณปัจจุบันเนี่ย

หนึ่งพันห้าร้อย ปิดเป๊ะเลย
จุดเจ็ดแปดจุดนะครับ ก็นิดหน่อยนะใช่ครับ
แล้วก็วอลุ่มโดยรวมอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นเจ็ดพัน ล้าน

เพราะว่าก่อนหน้านี้เราเทรดกันอยู่ประมาณวอลุ่มตลาดอยู่ประมาณ

ส่งผลให้ในแง่ของการแกว่งตัวของตลาดเนี่ย

ต่างชาติก็ถือว่าในช่วงปลายปีก็ชะลอตัวลงไป
ใช่นะครับแต่เมื่อวานเนี่ยต่างชาติซื้อนิดเดียวนะซื้อประมาณ สี่สิบกว่าล้าน ครับ
สถาบันก็ลบนิดหน่อยนะครับ
คนที่ขายเยอะๆเมื่อวานก็คือทางนักลงทุนรายย่อย
แต่จริงๆก็ดูแล้ววอลุ่มเบาบางคนก็อาจจะลงทุนรู้สึกอึดอัด
ใช่อึดอัด นะฮะ นะครับเพราะว่าผมเชื่อว่าตอนนี้ทุกคนเนี่ยจับตาดูที่ฝั่งคุณโดนัลด์ทรัมป์อย่างเดียวที่ทาง อเมริกา ครับ ครับ
ครับเฮ้ยแต่ปัจจัยในประเทศตอนนี้ มีอะไรบ้างพี่ อืม
โอ้โหมีมาตรการกระตุ้นการใช้จ่ายจากภาครัฐนะครับ
ก็มาในช่วงสิ้นปีเลยนะครับว่าจะเป็นมาตรการเรื่องช็อปช่วยชาติ
ใช่ไหมครับ แล้วก็การแจกเงินผู้มีรายได้น้อย
นะครับ จริงๆมาตรการเนี่ยก็คือการเป็นการกระตุ้นภายในประเทศ นะครับ ใช่ครับ ครับ

คนที่มีรายได้ระดับปานกลางก็เอามาช่วยภาษี

ทีนี้มองภาพก่อนว่าเวลาเขาใส่เงินเข้าไปในระบบเนี่ย
มันกระทบอะไรบ้างพี่เอก โอ้โหกระทบแน่นอนนะ
กระทบเรื่องเกี่ยวกับการบริโภคนะครับ
กระตุ้นการบริโภคให้คนเนี่ยนำมาจับจ่ายใช้สอยมากขึ้น นะครับ อ่า
กระตุ้นเศรษฐกิจโดยรวมของประเทศ
เพราะว่าเมื่อไหร่ที่เงินไปถึงคนจับจ่ายใช้สอยเนี่ยครับ

พอใช้จ่ายเนี่ยภาคธุรกิจก็จะเห็นว่าเริ่มมีกำลังซื้อ
ใช่ ครับ ดีขึ้น ก็จะเริ่มต้นลงทุนมากขึ้น

พอเริ่มต้นลงทุนก็จะมีการจ้างงาน
เพราะฉะนั้นเงินก็จะหมุนไปอยู่ในระบบ

ก็จะดีขึ้นนะครับ นี่คือเป็นมาตรการเขาเรียกว่ามาตรการการคลัง ใช่ครับ
คล้ายๆกับทางที่ตอนนี้ทุกคนเกรงกันว่าที่ทางอเมริกาเนี่ย คุณทรัมป์เนี่ยอืม
ก็จะใช้มาตรการคล้ายๆกันนี่แหละนะครับใช่
คือมาตรการภาษีมาช่วยกระตุ้นภายในประเทศ ให้ ให้เงินหมุนเวียนไปเหมือนกัน ถูก ต้อง
ทำให้ตลาดหุ้นดาวโจนส์เมื่อคืนเป็นไงครับ

เมื่อคืนนี้ติดลบนะลบ นิดหน่อยนะครับแต่ตลาดดาวโจนส์นี่ทำ new high ไปแล้วนะ หมื่นเก้าพัน จุด นะครับ ก็ตอนนี้ก็เริ่มติดลบเหรอฮะครับ ทำนิวไฮแล้วใช่ครับ
ก็อาจจะอยู่ในกรอบแคบๆลักษณะแบบเดียวกัน นะครับ ครับ
แต่ที่น่าจับตาตอนนี้ก็คือมีเรื่องน้ำมันใช่ไหมพี่ อืม
ก็ทำให้ในส่วนของราคาน้ำมันมีความผันผวน

ใช่ เพราะทุกคนเก็งกันว่าน้ำมันเนี่ยจะลดกำลังการผลิตลง ใช่
เพื่อให้ราคาน้ำมันกลับไปอยู่ใกล้ๆ ห้าสิบให้ได้ ในระดับ ใช่

บางคนบอกว่ารัสเซียนี่เขาบอกว่าไม่ยอมเขาจะคงการผลิต อ๋อ
แต่ฝั่งอเมริกันก็บอกว่าเดี๋ยวฉันจะผลิตเพิ่ม อืม
ก็เลยมีแนวโน้มว่าจะลดกำลังการผลิตหรือเปล่า
แต่บางประเทศที่อยู่ในสมาชิกเขาก็อาจจะไม่เห็นด้วย ใช่
นะครับเขาบอกว่าน้ำมันเนี่ยสามารถสร้างสมดุลได้เอง
พี่เอกวันนี้เอาชาร์ตอะไรมาฝากท่านผู้ชม บ้าง ครับ นะครับ

นะครับแล้วก็กรอบด้านบนอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ จุด
ใช่แต่เป็นช่วงเวลาที่ตลาดลักษณะไม่มีเทรนด์เขาเรียกว่าไม่มีเทรนด์

อันดับ แรกคือขาขึ้น ปีนี้จริงๆก็เป็นขาขึ้นนะ ครับ อืม

ครับ ขา ลง อีกอันหนึงก็คือขา ลงก็คือมีแนวโน้มปรับตัวลดลงไปเรื่อย ครับ

เพราะตลาดในช่วงเขาเรียกว่าในช่วงปรับฐานของตัว เอง นะครับอืม ครับ

เราก็จะมีบอกมาด้วยกันว่ามีหุ้นอะไรบ้าง

อันนี้เป็นที่น่าจับตาทั่วโลกเหมือนกัน นะครับ ครับ
ตอนนี้ราคาน้ำมันมองภาพยังไงบ้างพี่

มันก็มีผลต่อในส่วนของหุ้นกลุ่มพลังงาน
นะครับอย่างเช่นหุ้นปตท หุ้นพสผนะครับ
ก็มีลักษณะการปรับตัวได้ตามราคาน้ำมันดิบในตลาดโลก
เดี๋ยวเรามาดูกันแล้วว่าราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกนะครับ
รอบนี้เนี่ยเรามองการแกว่งตัวเป็นยังไงบ้างนะครับ

ราคาน้ำมันดิบเบรนท์มาให้ดู นะครับ ครับผม
ก็ปรากฏว่าอยู่ในกรอบเหมือนกันนะครับ

กรอบด้านบนจะอยู่ประมาณแถวสัก ห้าสิบสอง เหรียญต่อบาร์เรล

ต้องประชุมอ่าซึ่งก็ต้องรอผลเรื่องของการประชุมทาง โอเปก ในสัปดาห์นี้ครับ อ่านะครับเพราะว่าเขาอาจจะเลือกทางขึ้นหรือทางลงเนี่ย คนที่กำหนด demand supply นะ นะครับก็คือนี่แหละ โอเปก นี่แหละเป็น ปัจจัยที่ค่อนข้างสำคัญ นะครับอะมาดูสุดท้ายเลยพี่ หุ้นที่เกาะและไปกับตลาดภายในประเทศเนี่ยใช่ อืมใช่ครับ ครับ ครับ อืมครับ
สไลด์ถัดไปจะเป็นในเรื่องของหุ้นแล้วนะครับว่าเมื่อวานนี้เนี่ยที่ตลาดมีการแกว่งตัวแคบๆเนี่ย
แต่ว่าก็มีหุ้นในกลุ่มหนึ่งนะครับที่มีสัญญาณบวกในเชิงเทคนิคเกิดขึ้นนะครับ
เวลาใครอยากเกรงกำไรเนี่ยนะครับเขามีหลักการการเกรงกำไรอยู่
หรือเทคนิคการเก็งกำไรว่ากลุ่มตัวไหนจะมาหรือไม่มา
ใช่ครับ ใช่ครับ เราแทนภาพโดยกระทิงกับหมีใช่ไหมพี่

มาละขวิดแล้ว กระทิงขวิด หุ้นขึ้นควิดแล้วนะ
เพิ่มขึ้นแล้วถ้าเกิดมีกระทิงหลายตัวล่ะ ยิ่งดีใหญ่เลย ยิ่งดีใหญ่เลย

ใช่ นะครับส่วนเห็นเจอหมีเนี่ยก็จะ คือลักษณะของตลาดขาลงอืม
เมื่อวานนี้มีหุ้นสัญญาณบวกในเชิงเทคนิคมีสัญญาณ
ที่เกิดขึ้นบวกเยอะสุดนะครับมีกระทิงอยู่สามตัวก็เช่นตัวหุ้น
คอน ในกลุ่มนิคม นะครับแล้วก็หุ้น M หรือ เอ็ม เค นะครับสุกี้นี่แหละฮะนะครับก็อยู่ในกลุ่มของค้าปลีกด้วยนะครับก็อยู่ในประเด็นด้วยนะครับ

ได้ตังค์มาต้องไปกิน เอ็ม เค โอ้ง่ายดีนะนึกภาพนะ ทุกคนใช่ ครับ
โอ้โหอยากกิน ปีใหม่แล้วเจอญาติ พี่น้องเจอ คนในครอบครัว ต้องกิน เอ็ม เค เออ ใช่ครับอืมครับ เนี่ยนะ
ก็อยู่ในกลุ่มค้าปลีกที่ได้รับประโยชน์จากในเรื่องของมาตรการช็อปช่วยชาติ
นะครับแต่จริงๆสัญญาณบวกกับสัญญาณลบนี่ขัดแย้งกัน บางคนบอกว่าไม่ต้องไปเทรดก็ได้นะนะครับ เอาตัวที่แน่นอน ใช่ อ่า
เพราะฉะนั้นกลุ่มค้าปลีกมาแน่ๆใช่ไหมพี่

แล้วก็ช่วงเวลาพี่ถือไปได้นานขนาดไหน

ลองเปิดดูนะครับว่าจะเก็งกำไรเขาหรือเปล่านะ ใช่ครับ
ก็ภายในหนึ่งสัปดาห์ก็ stop loss ไปได้

ครบถ้วนครับ นะครับขอส่งคืนให้คุณวินที่ห้องส่งครับ ค่ะ
ขอบคุณคุณธนรัฐแล้วก็คุณสินทนันด้วยนะคะ
จดไม่ทันเมื่อสักครู่นี้กระทิงอยู่ตรงไหนกี่ตัว
เดี๋ยวรออดใจรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวอัปเดตให้ออนไลน์นะคะ